ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องตบโต๊ะแล้วก็บอกว่า
บังอาจเย้ยฟ้าท้ากฎหมายบ้าค่ะ

นี่สุดท้ายถูกจับได้แบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้กำลังเนี่ย

ไปบุกจับบ้านพักหลังนี้

ตำบลหินตกอำเภอร่อนพิบูรณ

สามารถจับเซียนพนันได้
คนด้วยกันทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะ

ได้หลายรายการคนที่รับว่า

พารดรพิพัฒน์ผลอายุสี่สิบปี

นักพนันทั้งหมดเนี่ยมาตี
ดัมมี่ที่บ้านผมเปิดบ้าน

ชาวบ้านบอกว่าก็ตอนนี้ค้าขายไม่ดี

ก็เลยนัดรวมตัวกันตีดัมมี่ดีกว่า

ชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะเจ้าของบ้านบอกว่า

เออเปิดบ้านเก็บค่าตรงได้ด้วย

ทีนี้เราไปถามในอำเภอร่อนพิบูรณ์

ตอนนี้สั่งดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทั้งหมด

และฝ่าฝืนพระราชกำหนดฉุกเฉิน

ยังไม่หมดนะคะผู้ว่ายังไม่หมดนะคะในอำเภอร่อนพิบูลอีกหนึ่งความผิดคือความผิด
ตามพรบควบคุมโรคติดต่อเพราะคุณเนี่ยนั่งใกล้กันไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยเลยนะคะ
เดี๋ยวต้องไปพาไปตรวจเชื้อด้วยนะคะ

ติดโรคโควิดสิบเก้ามาหรือเปล่านะ
นี่เขาขอความร่วมมือดี

พรบควบคุมโรคแล้วก็กฎหมายทั่วไปเกี่ยวกับเรื่องการพนันด้วย
แล้วก็พรกรฉุกเฉินด้วยนะ ค่ะ